ซึ่งตำรวจก็ได้เร่งแกะรอยติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุนะครับ
โดยในวันนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้บินด่วนลงพื้นที่
เพื่อประชุมร่วมกับชุดสืบสวนเป็นครั้งที่สอง
เราจะไปติดตามจากคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากจังหวัดกระบี่ครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตั้งประเด็นใหม่ในเรื่องของการรีดไถ่ทรัพย์กับตัวผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ซึ่งนี่อาจจะเป็นมูลเหตุจูงใจที่ทำให้คนร้ายนั้นก่อเหตุฆาตกรรมยกครัวถึงแปดศพ
ขณะที่วันนี้นั้นตำรวจยังคงเดินหน้าตรวจพิสูจน์หลักฐานบริเวณโดยรอบบ้านนะครับ
หลังมีข้อมูลว่าอาจมีโทรศัพท์ของผู้ใหญ่บ้านนั้นตกหล่นอยู่ในพื้นที่ครับ
เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจเก็บกู้วัตถุระเบิดหรืออีโอดีและตำรวจตะเวนชายแดนหลายสิบคน
ร่วมกันปรูพรมเดินค้นบริเวณรอบบ้านที่เกิดเหตุ
ของนายวรยุทธ์สังลังและครอบครัว
หลังถูกยิงเสียชีวิตรวมแปดศพอีกครั้ง
เพื่อค้นหาโทรศัพท์มือถือส่วนตัวของผู้ใหญ่บ้านเอง

และตั้งแถวเรียงหน้ากระดานแถวละสิบคน
ค้นบริเวณด้านหน้าบ้านและด้านข้างที่เป็นสวนปราม

ที่ตำรวจคาดว่าจะเป็นรัศมีของคนร้าย
ที่จะคว่างโทรศัพท์มือถือของผู้ใหญ่บ้านไว้หลังก่อเหตุ
แต่รายละเอียดนั้นตำรวจยังไม่ขอเปิดเผย
หรือให้รายละเอียดแต่อย่างใดครับ

พลตำรวจเอกจากทิพย์ชายจินดาผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติ
เดินทางมาพร้อมคณะเพื่อประชุมร่วมกับชุดเฉพาะกิจ
เพื่อคลี่คลายคดียิงครอบครัวผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งจนเสียชีวิตรวมแปดศพในพื้นที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่โดยภายหลังการประชุมร่วมกันนานกว่า
งผู้ประชาการตำรวจแห่งชาตินั้นแถลงข่าวถึงความคืบหน้า
ในการสืบสวนติดตามตัวคนร้าย

ตำรวจสอบปากคำพยานไปแล้วกว่าสิบปาก
รวมถึงผู้บาดเจ็บที่อยู่ในเหตุการณ์คืนวันเกิดเหตุ
ขณะที่กล้องวงจรปิดในพื้นที่นั้น
ผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติบอกนะครับว่าแทบใช้งานไม่ได้
เนื่องจากระยะทางนั้นอยู่ค่อนข้างไกล
ทำให้ไม่สามารถเห็นรถและตัวคนร้ายได้
เราไปฟังเสียงของผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติกันครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังพูดถึงเบาะแสของคนร้ายนะครับว่า
ขณะนี้นั้นตำรวจยังไม่พบเบาะแสมากเท่าที่ควร
รวมถึงมูลเหตุจูงใจที่ทำให้คนร้ายก่อเหตุอมหิตดังกล่าวขึ้น

รวมไปถึงประเด็นของการฟ้องร้องคดีความ

ซึ่งตำรวจนั้นยังต้องตรวจสอบให้ครบทุกประเด็น
แต่สิ่งหนึ่งที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นพูดถึงในวันนี้ครับ
คือประเด็นเรื่องของการรีดทรัพย์ผู้ใหญ่บ้าน
อาจเป็นหนึ่งในประเด็นของการสืบสวน
และการตรวจสอบเส้นทางทางการเงิน
ซึ่งคาดว่าอาจเป็นมูลเหตุจูงใจของการสังหารในครั้งนี้
คือประเด็นต่างๆเนี่ยเราจะไม่ตัดนะไม่ว่าจะเป็นโรงโม่ก็ดีความขัดแย้งส่วนตัวนะครับหรือไม่เรื่อง เอ่อมา รีดไถเอาทรัพย์สินจากคนตายนะครับคือมูลเหตุจูงใจเนี่ยผมเชื่อว่าเขาเนี่ยมีความ อำมหิตอยู่แล้วนะครับแม้แต่เด็กเนี่ยเขายังยังทำได้นะครับ ขณะที่การเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุซ้ำของตำรวจในวันนี้
หลังมีข้อมูลเรื่องของโทรศัพท์มือถือของผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติชี้แจงนะครับว่า
เป็นการค้นหาวัตถุพยานบางอย่าง
อาจหลงเหลืออยู่ในพื้นที่เกิดเหตุ
ซึ่งตำรวจพิสูจน์หลักฐานนั้นค่อนข้างมีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้
และสิ่งนี้นั้นทำให้ตำรวจยังคงต้องรักษาพื้นที่ไว้
เพื่อไม่ให้หลักฐานในที่เกิดเหตุนั้นหายไปครับ

จะยังคงอยู่ในพื้นที่อีกหนึ่งคืนนะครับ

มอบการบ้านให้ทีมสืบสวนไปติดตามค้นหาพยานหลักฐานบางอย่าง
ซึ่งคาดว่าจะมีความชัดเจนอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ครับ
ทั้งหมดนี้นั่นคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากตำรวจภูทรจังหวัดกระบี่ครับ